แฟนใหม่ใช้มีดแทงแฟนเก่า
แล้วเหตุการณ์นี้ทำให้แฟนเก่าเสียชีวิตอยู่หน้าคอนโด
ทีนี้ตำรวจต้องตามต่อนะ ตามความคืบหน้า โหดจริง ๆ ค่ะ เนี่ย ดูสิคุณผู้ชม ในพื้นที่ที่เกิดเหตุเห็นไหมเลือดอะยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอะค่ะเหตุการณ์นี้โหดมากนะคุณ โหด มากฮะ ครับ แล้วคุณ
เนี่ยตอนแรกที่โดนแทงเข้าไปนะคุณนะ
คือเขายังรู้สึกตัวอยู่
รอรถพยาบาลมารับ
แต่มีอาการคืออ่อนแรงแล้วล่ะ
เจ้าหน้าที่บางส่วนแล้วก็คนที่อยู่แถวนั้น
พยายามที่จะมาปฐมพยาบาลเบื้องต้น

แล้วดูคลิป ตรงนี้สินี่คือหลังจากที่เขาโดนแทงนะเคครับพี่
ผู้ชายคนนี้คือนายทิติแพงเพ็งหรือว่าในโอ๊ตอายุสิบเก้าปี
คือโดนแทงตรงชายโครงซ้ายทะลุปอด
ตอนที่หลังจากโดนแทงเสร็จเขานอนอยู่ตรงนี้

กู้ชีพรีบประถมพยาบาลเลย

ที่ธัญบุรีปฐุมธานีช่วงบ่ายเมื่อวานเนี่ยที่มันเกิดเหตุ
แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะที่เจ้าหน้าที่ต้องให้เขาถอดเสื้อ
แล้วก็พยายามประถมพยาบาลในเบื้องต้น

เจ้าหน้าที่ก็พยายามบอกว่ารอแป๊บนึงรอแป๊บนึง

เดี๋ยวจะได้พาไปรักษาที่โรงพยาบาล

ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมพอนำตัวส่งโรงพยาบาลประชาธิปัตย์เนี่ยเสียชีวิต
งั้นแปลว่าเนี่ยเป็นภาพสุดท้ายที่เขามีชีวิตอยู่นะคะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องเชิญตัวแฟนสาวของนายโอ๊ตเนี่ยนะคะชื่อว่านางสาวปอวัยสิบเจ็ดปี
คือนางสาวปออยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะตำรวจก็ต้องเอาตัวแฟนสาวไปสอบ
ทีนี้เขาก็ให้การบอกว่าทะเลาะกับนายเน็ตในเน็ตเนี่ยเป็นคนก่อเหตุค่ะ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีนายเน็ตเนี่ยนะเพิ่งมาคบหากับนางสาวปอได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ส่วนในโอ๊ต ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยตัวนางสาวปอเนี่ยคบมาประมาณสองเดือนกว่า
งั้นแปลว่านางสาวปอคบในโอ๊ตก่อนแล้วระหว่างที่คบในโอ๊ตอยู่ก็คบกับนายเน็ตด้วย
ถือว่าเป็นแฟนเก่าแล้ว คนตายเป็นแฟนเก่าแล้วนะ
ทีนี้มันมีช่วงรอยต่อที่มันใกล้เคียงกันไงคุณ
ทีนี้ตอนที่เขาทะเลาะกันเนี่ยตัวเธอเนี่ยโทรศัพท์ไปบอกกับทางในโอ๊ตนะ
บอกว่าโดนในเน็ตทำร้ายร่างกายนายโอ๊ตก็ห่วงก็เดินทางมาหาที่คอนโด
ทีนี้จังหวะที่พอมาถึงนายเน็ตเองเห็นก็เลยพาเพื่อนมารุมทำร้าย
เอาอาวุธมีดมาแทงในโอ๊ตทีนี้ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
ทราบว่าทางผู้ตายในโอ๊ตเดิมพักอยู่แถวบางเขน
แล้วมารู้จักกับนางสาวปอที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วก็คบกัน
ทีนี้ไงคะฝ่ายหญิงน่ะพอคบกันแล้วฝ่ายหญิงก็มาคบอีกคนนึงด้วยคือนายเน็ต
ทีนี้มันเลยกลายเป็นความหึงหวงแล้วก็แทงกันจนตาย
ทีนี้ศพผู้ตายส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เดี๋ยวต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งแล้วความคืบหน้าเรื่องนี้
เนี่ยทางตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรเนี่ย
ก็มีการประชุมประชุมทีมสืบสวนเพราะว่าเขาไปดูกล้องวงจรปิดที่ผู้ก่อเหตุ
ตรงเข้าพื้นที่เขตคูคต แล้วอยู่ระหว่างการประสานตามตัวในเน็ตคนก่อเหตุเนี่ยนะมาดำเนินคดีแล้วก็มีการออกหมายจับในเน็ตซึ่งตอนนี้ตำรวจประสานทางพ่อแม่ของในเน็ตผู้
บอกด้วยนะถ้าเกิดนายเน็ตดูอยู่ตามข่าวอยู่

คือตำรวจขู่ไว้แบบนี้เลยนะฮะ
สามคนที่มารุมก่อเหตุเนี่ยตำรวจทราบชื่อหมดแล้วด้วยรู้ตัวทุกคนหมดแล้ว
อยู่ที่คุณจะมามอบตัวเองหรือไม่นะครับ